คุณผู้ชมครับไปดูชาวบ้านในพื้นที่นี้เนี่ย
เขาจ้างช่างให้มาทำเป็นแผ่นเหล็กชุบทองเหลืองเนี่ยฮะ
อืม ชุบทองเป็นสีเหลืองอร่ามแบบนี้เลย
ไปถวายวัดใหม่โพธิสัตว์ที่โคราชครับเอาไว้วางต้นตะเคียนสองต้นนี้ฮะ
เพราะว่าโอ้โหเขาบอกว่าโดนมาแล้วหลายงวดนะครับ
เหล็กขนาดใหญ่นี้ชุบสีเหลืองทองอร่ามสวยงามทีเดียวนะครับ
เอามาใช้สำหรับวางต้นตะเคียนขนาดใหญ่สองต้นต้นหนึ่งเนี่ยสิบเมตรกว่า
จังหวัดนครราชศรีมาครับ นางมะลิวิมลกลางนะครับ
ท่านเป็นชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเล่าให้เราฟังบอก
ว่าหลังจากชาวบ้านได้รับโชคลาภจากแม่ตะเคียนมาแล้วหลายงวดล่าสุด
มีชาวบ้านที่ถูกรางวัลเนี่ยนะ ร่วมมือกันนะฮะ
จับกับเจ้าของท่าทรายคุณผู้ชมในตะบนทานละหลอด
ช่วยกันจ้างช่างให้ทำแท่นนี้เนี่ยฮะ แท่นสีเหลืองทองเนี่ยนะ
เอามาถวายวัดเพื่อวางต้นตะเคียนทั้งคู่ซึ่งชาวบ้านก็เชื่อว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนและ มาให้โชคให้ลาบกับคนในพื้นที่แล้วครับ ค่ะ
ต่อเลยค่ะไปที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
ที่นี่เขามีคนดวงเห็งนะคุณนรงเพชรกิจอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ
พอดวงเฮงเสร็จปุ๊บก็ต้องกลับมาแก้บนสิคะ
นำน้ำดื่มเจ็ดสิบโหลนะคะไปถวายแก้บนพระเงินพระทอง
หลังจากที่โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งแปด
เดาซิว่าเขาถูกกี่ใบอะโชว์แล้ว ยี่สิบสามใบ
เหนาะไปนะคะสี่หมื่นหกพันบาทงวดที่ผ่านมานี่เอง
คุณนโรงเล่าบอกว่าทำงานอยู่ที่โรงงานฉีดพลาสติก
ย่านพุทธมนตรก็เลยแวะมาขอพรจากพระเงินพระทอง
หรือหลวงพ่อรวยปรากฏว่ารวยสมใจจริงนะคะ
แล้วก็ในงวดนี้ก็ได้เลขเด็ดเป็นเลขธนบัตรใบใหม่
แลกมาจากตักพระเงินพระทองเป็นเลขธนบัตรเลขนี้ล่ะค่ะ
คุณผู้ชมนะคะดูเอาเองว่าเลขอะไร
แล้วก็มีการเสี่ยงเซียมซีสามครั้งสามครั้งเพื่อให้ได้สามตัวไงจ๊ะ
เขาก็บอกว่าจะเอาเลขจากเซียมซีนี่แหละไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ
โอ้โหยี่สิบเก้าสิบแปดก๊อฟไม่ใช่เลขตัวเดียวด้วยสิ
เยอะจังล่ะเออนะฮะเอาไปต่อที่พยาวครับ
สว่างอารมณ์ครับนะอยู่ในอำเภอดอกคำใต้ครับ
วัดแห่งนี้มีของแปลกหนึ่งเดียวในจังหวัดก็คือพระธาตุเจดีสีดำครับ
ต่างจากวัดส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นเป็นสีขาวสีเหลืองทองนะครับ
พระครูกรยาโนภาษเจ้าอาวาสเขาบอกว่า
พระธาตุเจดีสีดำเนี่ยนะชื่อว่าศรีรัตนธรรมมงคลนะฮะ
จำลองรูปแบบมาจากพระบรมธาตุฮาริพุนชัยนะฮะ
เจดีล้านนาแท้ครับแห่งวัดพระธาตุฮาริพุนชัย
พระธาตุเจดีศรีรัตนธรรมมงคลด้วยการปิดด้วยทอง
แผ่นทองที่เรียกกันว่าทองจังโก
คือทองเหลืองที่เขาตีแผ่เป็นแผ่นบางลงรัก
แล้วก็ปิดทองคำเปลวนิยมใช้หุ้มองค์พระเจดีป้องกันการผูกร่อนนะครับ
แต่ว่าต่อมาทองจังโกเนี่ยเกิดปฏิกิริยาเคมีสุดท้ายมันก็กลายเป็นสีดำแบบนี้
ก็เลยเกิดกลายเป็นพระธาตุเจดีสีดำต่างจากที่อื่นนะ
คนก็สามารถที่จะไปไหว้ขอพงขอพรกันได้นะครับ